สวัสดีครับ เมื่อวานนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ทุกต้นสัปดาห์ช่วงหลังๆก็จะมีผลสำรวจของสำนักโพลต่างๆออกมาเยอะเลยครับแล้วแต่เขาจะหยิบประเด็นเรื่องอะไรมาสอบถามความรู้สึกคน
สวนดุสิตโพลเนี่ย เขาไปถามความเห็นประชาชน ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ย คุณสนใจติดตามข่าวอะไรมากที่สุด
ผลออกมาก็คือ สนใจติดตามข่าวเรื่อง การถือครองที่ดินของปารีณาไกรคุปต์มากที่สุด เป็นอันดับหนึ่งครับ
ทั้งทั้งที่ข่าวของพักอนาคตใหม่
ของคุณธนาธรเนี่ยก็ร้อนฉ่าอยู่บนหน้าสื่อแต่ว่า คนกลับสนใจข่าวปารีณามากกว่า
อันนี้สะท้อนอะไรครับ สะท้อนว่า คน เขามีความคับแค้นใจ คนเขาอยากเห็นความยุติธรรม คนไม่อยากเห็นการปกป้อง คนอยากเห็นคนที่ทำผิดกฎหมายถูกลงโทษ
เขาจึงให้ความสำคัญกับข่าวนี้
นี่เป็นการสะท้อนชัดเลยนะครับ
ฉะนั้นใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ให้รู้ไว้ด้วยว่า ถึงแม้วันนี้ข่าวมันจะซาลงไปแล้ว
เรื่องนี้จะเงียบเงียบไป แต่ให้รู้ว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในใจคน ให้รู้ว่าเรื่องนี้คนติดตาม สนใจมากที่สุด

สือพิมพ์ไทยรัฐจึงมีหัวข่าวอย่างที่ว่าไงครับ
ปารีณา รุกป่า ไม่มีมวยล้ม คนที่ออกมาการันตีคืออธิบดีป่าไม้
ข่าวนี้มาจากไหนครับมาจากเรื่องที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม คุณอัจฉริยะไปเข้าพบอธิบดีกรมป่าไม้อัตพลเจริญ
ชันษานี่คือคุณอัจฉริยะ เข้าพบเพื่อไปถามหามาตรการของกฎหมาย ที่ใช้ในการจับกุมการบุกรุกป่า
ว่าระหว่างคนยากจน กับคนอย่างคุณปารีณาเนี่ย ทำไมถึง ถึงตัดสินต่างกัน ทำไมการเอาจริงเอาจัง จึงต่างกัน
นี่คือที่มาที่อธิบดีอัธพล

กรมป่าไม้ ไม่อยากให้ประชาชนสับสน แล้วท่านก็อธิบายว่าคดีของคุณปารีณาเนี่ย
กรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วในพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ไร่เนี่ยดำเนินคดีไปแล้วไม่มีมวยล้ม ซึ่งต้องดำเนินคดีอยู่แล้วนั่นสี่สิบหกไร่นะ
ท่านผู้ชมแยกดีๆนะสี่สิบหกไร่ ไปดำเนินคดีแล้วสี่ข้อหาตามพระราชบัญญัติสี่ฉบับ
แต่ว่าไอ้พื้นที่แปลงใหญ่หกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ย ท่านยืนยันว่าเป็นพื้นที่ที่สปก.ดูแล ต้องรอ กฤษฎีกาตีความ
อยู่ๆจะให้กรมป่าไม้ไปดำเนินคดีฝ่ายเดียวเนี่ยคงไม่ได้
ต้องให้เจ้าของพื้นที่ คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินสปก.ดำเนินการด้วย สุดท้ายก็ต้องรอกฤษฎีกาตีความ
นี่ นี่คือคำยืนยันของอธิบดีกรมป่าไม้ สี่สิบหกไร่ดำเนินคดีไปแล้ว หกร้อยแปดสิบสองไร่ต้องรอคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความ
ฉะนั้นทิศทางข่าวก็ ก็มาหยุดลงตรงนี้ เมื่อหยุดลงตรงนี้ เนื้อที่แปดพื้นที่หกร้อยแปดสิบสองไร่รอกฤษฎีความตีความ แต่
ระยะที่รอคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความเนี่ยลองฟังความเห็นคนที่เขาเกี่ยวข้องเรื่องนี้หน่อยไหม
อาญาธนบุรี คนเนี้ยที่มาออกรายการไทยรัฐบ่อยๆโดยเฉพาะในช่วงของเรื่องหวยสาม
ล้านเนี่ย มาออกรายการกับคุณจอมขวัญบ่อยๆอธิบดีบอกว่าการไม่มีสิทธิ์
ที่จะครอบครองที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายอย่างไรก็เป็นความผิด แม้จะคืนที่
ดินให้แก่รัฐแล้วก็ตามผิดต้องเป็นผิด เอาที่ไหนมาพูดว่าไม่ต้องดำเนิน
คดีอาญา ถ้าผู้มีหน้าที่ดูแลที่ดินของรัฐไม่ดำเนินคดีอาญาแก่ผู้กระทำ
ความผิด ก็จะมีความผิดฐานละเว้นตามประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ดนี่ความเห็น
ของอายการระดับระดับสูงคนหนึ่งนะ มีอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามชื่อ
อาจารย์ชัยนรงค์เศษเชื้อ นี่เขาก็ตามเรื่องนี้มา ถี่ยิบเลย
เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสองมาตรฐานนะ มันจะทำให้เกิดช่องโหวของ
กฎหมายสำหรับคนมีอำนาจ และเกิดการทำลายธรรมชาติตามมาเพราะการ
ปฏิรูปที่ดินของรัฐไทยคือเอาป่าสงวนมาปฏิรูป
ขณะที่พื้นที่สปกก่อนหน้านี้ คือป่าสงวนหรือไม่ก็พื้นที่ป่า

ที่กรมป่าไม้ดูแลเป็นคนจนก็ติดคุกแล้วแม้มีการประกาศเป็นเขตสปก.
ก็ตามเพราะความผิดบุกลุกป่าได้เกิดขึ้นแล้ว
ท่านนั้นเย็นว่าถ้าเป็นคนจนเนี่ยก็ติดคุกไปแล้ว
แล้วคนที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกคนนึงท่านคงคุ้นชื่อ
ประยงดอกลำไย ประยงดอกลำไยเป็นใครอะฮะ เขาเป็นที่
ปรึกษากระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม ที่เราเรียก
รัฐบาลไหนขึ้นมาประยงดอกลำไยก็จะนำ ชาวบ้าน ที่ถูกจับ
กลุ่มเนื่องจากบุกลุกป่ามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมทุกรัฐ

ประยงดอกลำไยบอกว่าการเลือกปฏิบัติทำให้คนรวยหรือคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองสามารถครอบครองที่ดินของรัฐได้โดยไม่ถูกดำเนินการตามกฎหมาย
เมื่อเทียบกับกรณีของชาวบ้านกว่า สี่หมื่นหกพันหกร้อย คดีตลอดช่วงห้าปีที่ผ่านมา
คุณประยงบอกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนคดีทั้งหมดเป็นคนจนและเกษตรกรทั่วไปที่ทำกินไม่เกินสิบไร่หรือยี่สิบไร่
ไม่เกินสิบไร่หรือยี่สิบไร่ แล้วเหตุไฉนเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบไม่พบที่ดินหกร้อยกว่าไร่ของปารีณา
แต่สิบไร่ยี่สิบไร่ อยู่ตรงไหนอะไรรู้หมดไปจับกลุ่มหมด
นี่ไงครับที่เป็นประเด็นว่าขอให้คิด
คุณดำรงพิเดชบอกผมเมื่อสองอาทิตย์บอกว่ากฤษฎีกามันจะตีความเหนือคำพิพากษาของศาลฎีกาได้ยังไง
ก็คำพิพากษาสารดีกา ลงความเห็นลงความผิดไว้ชัดเจนแล้วนี่
ลักษณะแบบเดียวกับของคุณปรินานี่แหละอ้าว
แล้วคราวนี้ต้องมารอกฤษฎีกา เอาเถอะครับ ถ้าจะรอกฤษฎีกา
ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลก็รอไป แต่ว่าเรื่องนี้ จะถ่วงเวลา
ซื้อเวลาง่ายเงียบเงียบไปเฉยไม่ได้ คนสองสามคนที่ออกมาเป็นผู้แสดงความคิดเห็น
ล้วนแล้วแต่มีสถานะที่สังคมเขาให้ความสนใจและน่าเชื่อถือ
ผมถึงบอกว่า อย่าให้กรณีที่ดินปารีณา มาซ้ำเติม สภาวะที่รัฐบาลเจออยู่
ตอนนี้รัฐบาลก็เจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ตั้งเยอะแยะนี่ครับ เจอเรื่องคุณธนาธร
เจอเรื่องนั้นเรื่องนี้เจอเรื่องเศรษฐกิจตลาดหุ้นก็ล่วงละเนละนาด
อย่าให้เอาเรื่องของคุณปารีณามาซ้ำเติม อย่าให้คนคิดว่ารัฐบาลนี้อุ้มปารีณาไกรคุป
แล้วมันจะเกิดสภาพฟางบนหลังอูด
อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนผมบอกมาเสมอว่า
เรื่องของป่าไม้เนี่ย ใครไปอุ้มก็ร้อนมือ
ฉะนั้นวันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้

อาจารย์ก็ก่อติดเรื่องนี้มาโดยตลอด